ไปที่ทางภาคเหนือหน่อยนะคะที่เชียงใหม่ค่ะด้วยอากาศที่ร้อนจัดเนี่ย
คุณคิดว่าเกิดอะไรได้บ้างนอกจากเราเนี่ยต้องระวังเรื่องของสุขภา
เรื่องของลมแดดแล้วเนี่ยนะคะ มีโรงงานค่ะที่เป็นสารลำไยอยู่ในโกดังเนี่ย
เกิดระเบิดขึ้นเพราะว่าอากาศร้อน อันตรายมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ ชาวบ้านโรงวัวในตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ได้ยินเสียงระเบิดดังลั่นเลยนะคะก็รีบวิ่งออกมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
โกดังไม่มีเลขที่กลางหมู่บ้านเกิดไฟลุกไหม้ควันขโมงเลยค่ะ
บ้านที่อยู่รอบข้างก็ถูกแรงระเบิดอัดพังจนเสียหาย
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมรถดับเพลิงเข้ามาดับไฟนะคะ นายวิทยาต้อติดวงเจ้าของบ้านบอกว่า
เขาซื้อปุ๋ยมาสิบถุงเก็บเอาไว้ในโกดังจะทำสารลำไยที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ
อยู่เมื่อวานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเกิดระเบิดขึ้นได้
ซึ่งประกอบกับอากาศร้อนจัดและการเก็บที่อาจจะไม่ถูกต้องนักก็เลยทำให้มันเกิดระเบิดขึ้นได้
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่ตอนนี้เข้าไปเก็บหลักฐานแล้วนะคะจะได้ตรวจสอบสาเหตุการระเบิดต่อไป
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลจอมทองตรวจอาการเรียบร้อยแล้ว นี่